บอกว่าเห็นอะไรผิดปกติกันไหม
เป็นภาพตอนที่ไปเข้าค่ายลูกเสือถ่ายเมื่ออายุสิบห้า
แต่เพราะเอิญเนี่ยอาจจะเคยโพสต์เอาไว้เมื่อสองปีก่อนแล้วตอนนี้
วันนี้มันเหมือนกับมันย้อนกลับมา
แล้วเขาเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีมือที่ไม่ใช่มือของเจ้าของภาพและไม่ใช่มือของเพื่อนแต่มันคือมือของใครนะฮะลองซูมดูหลอนเลยมือขาวซีดนี่มือของใครเขายืนยันว่าไม่ใช่มือเขาไม่ใช่มือเพื่อนที่แบบมากอดไหล่มาโอบอะไรกันอย่างนี้ด้วยมือของใคร
ภาพนี้เนี่ยถ่ายเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะครับ

เราก็เลยสอบถามไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของภาพเนี่ยคือคุณจาริวัชระนะฮะ
เป็นภาพที่โพสต์เมื่อสองปีก่อนนะแต่ว่าเป็นภาพถ่ายตอนเข้าค่ายลูกเสือ ตอนอายุสิบห้าได้นะครับ
พอมาสังเกตดูดีในวันนี้เนี่ยตกใจว่าเอ๊ะแขนปริศนาของใครมาโอบกอดเพื่อนเขา
ที่นั่งอยู่ริมขวาสุดของภาพถ้าเรามองเข้าไปอย่างนี้นะฮะ
แขนนี่ดูใหญ่อวบคล้ำยาวเหมือนแขนของผู้ใหญ่มากกว่า
ไม่ใช่กลุ่มแบบเด็กเด็กรุ่นเขาแน่แน่ แล้วรวมตัวถ่ายรูปกันตรงนี้เนี่ย
เป็นช่วงเข้าค่ายลูกเสือที่จันทบุรี
เรานะครับ ที่สำคัญก็คืออย่างนี้ฮะเจ้าของภาพบอกกับเราบอกว่า
อนคนขวาสุดเนี่ยทุกผู้ชมครับที่ถูกแขนปริศนาโอบกอดอยู่เนี่ยนี่ตรงนี้ฮะ
คือระหว่างไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างทางของชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัดตลอดเวลา
มีปัญหาตลอดจนล่าสุดต้องไปบวชที่เพชรชบุรี
บวชเมื่อเจ็ดเมษายน ค่ะ เนี่ยแล้วบังเอิญเขาก็เพิ่งมาเห็นภาพตรงนี้
ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องของวิญญาณเร่ร่อนเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญอะไรหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามตรงถามคุณจาริวัชละตรง
บอกถามจริงพี่ ตัดต่อหรือเปล่าปรับสีตกแต่งอะไรหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่ได้แต่งภาพอะไรเลยนะครับ
มือที่มันเป็นมือปริศนาที่มันไม่ใช่มือผมไม่ใช่มือเพื่อน
มาเกาะไหล่เพื่อนอีกคนนึงซึ่งผมมายืนอยู่ข้างหลังเพื่อน
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่าจะเป็นมือผมที่จะเอื้อมไปก่อไหล่เพื่อนได้ยาวขนาดนั้น
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขนลุกรู้สึกขนลุกแล้วก็พยายามดูหลายรอบ

แล้วมันก็มีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันนะครับคุณจาริวัชระให้เราดูนะครับ
บอกว่าเป็นคลิปของลูกศิษย์ของเขา เมื่อกี้ภาพนิ่งของเขาตอนเด็กนี่ลูกศิษย์
ถ่ายเล่นกันในห้องสองคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเล่นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
คือคุณจาริวัชระบอกว่ามันมีมือปริศนาโผล่อยู่ข้างหลัง นี่เห็นไหมถึงขั้นเด็กนักเรียนนี่แบบโอ้โหรีบ นี่ค่ะ
วางโทรศัพท์กันเลยตอนนั้นที่ถ่ายคลิปกันอยู่
มันคืออะไร แต่มันก็ดูเหมือนมือไหม ใช่ไหม เออนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ก็ไม่แน่ใจ
อาจารย์ภาคอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะฮะ
แล้วมุมภาพมันทำให้เกิดเป็นภาพลักษณะเหมือนภาพลวงตา
ทำให้ดูเหมือนไม่ใช่มือคน
ความจริงแล้วก็มือคนนี่แหละ
ก็คงจะโอบไหล่กันอยู่คนที่อยู่ติดกันนั่นแหละ
เป็นมือปริศนาอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
แต่ถ้าเราดูลักษณะการโค้งเข้าไปนะครับ
หาน้องผู้ชายที่อยู่ด้านซ้ายมือหลังสุดเนี่ย
มันก็คือมือน้องนั่นแหละนะครับ
ถ้าจะให้คำตอบที่ดีที่สุดก็ถามเจ้าตัวเลยครับ
ว่าตอนถ่ายได้โอบไหล่เพื่อนที่อยู่ซ้ายมือหรือไม่
ตรงนี้ก็มีทางเป็นไปได้ทางเดียวนะครับ
ก็คือมือของน้องผู้ชายที่อยู่ด้านซ้ายมือครับ
ส่วนคลิปของลูกศิษย์มันยังดูไม่ชัดนะว่าคืออะไร
ใช่ค่ะเป็นแสงหรืออะไรกันแน่นะคะ